แรกต้องบอกว่าเอามือทับอกแบบนี้เลย

สไลด์ไปดูพี่หนุ่มกัญชัย

แล้วหลายคนแบบอู้สะดุ้งเลยค่ะ

เป็นภาพนี้เลยนะคะเป็นรูปตัวเองเนี่ยค่ะ
หล่อเข้มนั่งแบบทำท่าเท่อยู่นะคะ

อย่าเชื่อคำพูดของคนลวงโลก
อย่าเยอะหยันเพื่อนผู้หวังดี

เราก็คงมีสภาพเช่นเดียวกับมัน
แล้วใส่ว่าทรนงสี่เชื้อสามสิบ
ศูนย์สี่สองห้าหกสองค่ะ คืออะไรพี่แจ๊

ไม่รู้ว่าใครเห็นแล้วสะดุ้งบ้างหรือเปล่านะคะ
เอามือทาบอกร้องอุ๊ยกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ

พี่หนุ่มเล่าให้ฟังนะคะว่าที่โพสต์แบบนี้มา
เพราะว่าไปรู้ไปเห็นบางเรื่องมา

คือจริงเนี่ยตั้งใจจะลงรูปนะคะแต่คิดแคปชั่นไม่ได้ค่ะ
ก็เลยเอาคำคมนะคะที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ปี สองห้าหก
ซึ่งเป็นของภูมิกับชื่อดังนะคะคุณทรนงศรีเชื้อค่ะ
ซึ่งมันโดนใจจริงค่ะก็เลยเอามาโพสต์แบบนี้ค่ะ

คำคมนี้น่าจะเตือนใจใครหลายคนได้อยู่นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปอยู่กับคนไม่ดีก็จะกลายเป็นคนไม่ดีด้วยค่ะ
ยืนยันเลยนะคะว่าพี่หนุ่มแกไม่ได้ไปเจออะไรมาจริง
แค่ชอบคำคมนี้เฉยเลยเอามาโพสต์นั่นเองนะคะ
แต่เห็นนะคุณผู้ชมทุกคนเข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะ
ด้วยความเป็นหนุ่ม ไฟลุกพลึบพลับนะคะ
จะประจวบเหมาะกับเหตุการณ์สถานการณ์เหตุบ้านการเมืองหลายอย่าง
ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
แต่สิ่งที่พี่หนุ่มโพสต์เนี่ยมันเตือนใจนะอย่างเราอย่างเนี้ยเออ
อย่างที่บอกนะคะอย่ายอมให้คนชั่วอย่าให้โอกาสคนเลวนะคะ
แล้วก็เขาเรียกอะไรเลือกคบคนที่ดี
ชอบตรงนี้ใช้สติปัญญาในการต่อสู้ทุกปัญหา ใช่คือ
ถ้าเราเห็นอะไรที่ไม่ดีไม่ชอบแล้วเรายังไหลตามน้ำไป
เราก็ไม่ต่างจากคนพวกนั้นอย่างที่พี่หนุ่มบอกเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ